ลักลอบขนแรงงานต่างด้าว
โดยเฉพาะเพื่อทะลุเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
คือเมื่อคืนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทหาร
สามารถที่จะไปดักรถคันหนึ่ง
คุณผู้ชมดูให้ดีว่ารถคันนี้เป็นรถอะไร
แอมบูแลนซ์รถฉุกเฉินรถกู้ชีพคุณ
แต่ว่าขนแรงงานต่างด้าวมาเต็มรถเลย
แต่รถตู้คันนี้ติดป้ายตัวโตว่ารถแอมบูแลนซ์

นี่ฮะที่ระนองฐานหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรี
ตั้งจุดตรวจรถทุกชนิดที่เข้าออกจังหวัดระนอง
ปรากฏว่ามาพบรถคันนี้คือทะเบียนรถคันนี้คือจังหวัดพิศนุโลก

และเห็นเป็นรถแอมบูแลนซ์แล้วเอ๊ะมาขับแถวนี้ยังไงทำไมนะฮะ
ก็เลยเรียกให้จอด
พอเปิดประตูตรวจภายในรถเท่านั้นแหละคุณ
โอ้โหแรงงานต่างด้าวนั่งอัดกันมาอยู่ในตู้เนี่ยสิบคน
มีชาวไทยสองคนเป็นผู้นำพาคนแรกก็คือนายประสิทธิ์
หรือว่าสิทธิ์สุกเกษมอายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนขับ
แล้วก็มีนางสาวน้ำทิพย์หรือว่าน้ำทิพย์ปิ่นเพชรอายุ สามสิบห้า ปี
นั่งมาข้างคนขับนะครับ
สอบถามจากตัวคนขับนี่คุณนะ

ต้องฟังเหตุผลเขาหน่อยลองฟังเหตุผลเขาหน่อย

บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายเป่า
นายเป่าว่าจ้างให้เขาเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
เพื่อมารับกลุ่มคนเหล่านี้ที่จังหวัดระนอง
เพื่อเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ

ตัวของนายประสิทธิ์จะขับรถกู้ชีพกู้ภัยรถแอมบูแลนซ์รถฉุกเฉินแบบนี้
ไปรับคนที่เสี่ยงต่อโควิดสิบเก้า
แล้วก็เอาไปกักตัวที่นั่นที่นี่ตามการว่าจ้าง
ใช่ไหมฮะสมมุติว่าจะรับคนอยากกักตัวจากพื้นที่กรุงเทพ
ไปกักตัวภูมิลำเนารถคันนี้ก็จะไปรับไปส่ง
คือแปลว่าเขาไม่รู้เหรอว่าอันนี้คือเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
เขาบอกเขาไม่รู้เขาคิดว่าคนว่าจ้างชื่อนายเป่า
ซึ่งเป็นชาวเมียนมาว่าจ้างและอ้างบอกว่า
คนเหล่านี้ มีใบผ่านที่ถูกต้อง
มีเอกสารไม่ได้ลักลอบเข้าเมืองแค่เอามากักตัวเฉย
แต่เสี่ยงต่อโควิดสิบเก้าและจำเป็นต้องไปกักตัวที่กรุงเทพมหานคร

นี่เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ทหารแบบนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทั้งหมด
ส่งสพปากจันทร์ที่อำเภอกระบุรีก่อน
เพื่อทำการสอบสวนอย่างละเอียด

รวมถึงตามหานายเป่าคนว่าจ้างนะ
เพราะจริงรถคันนี้นายเป่าก็นั่งมาด้วยตั้งแต่ต้นทาง
แต่มาขอลงกลางทางโดยไม่ทราบสาเหตุ

นายเป่ารู้ว่าข้างหน้าอาจจะมีด่านอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ปล่อยให้แรงงานชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้ามาทั้งหมดเนี่ย

นี่นะครับเอกสารปลอมทั้งนั้นถูกจับกลุ่มนะฮะ

ทหารกองร้อยฐานม้าที่สามในกองกำลังผาเมือง
จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนซุ่มสกัด

ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่

กี่คนรู้ไหมฮะห้าสิบกว่าคนคุณ
กว่าคนที่ถูกจับกลุ่มได้นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้

รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าถ้ำกลางความมืดเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่องไฟไล่ติดตามนะครับ
จนกระทั่งคนกลุ่มเหล่านี้เขายอมที่จะถูกจับกลุ่มนะครับ

แต่ว่ามีคนเดินนำสักสองสามคนเนี่ย

เจ้าหน้าที่คาดว่าบุคคลที่วิ่งหนีสองสามคนไปนั้น

ตรวจพบว่าเป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบสวนขยายผลต่อก่อนที่จะดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
อาจารย์สุภาพเพิ่งวิเคราะห์ไปบอกว่าภาครัฐ
รัฐบาลอย่ากาดตกเกี่ยวกับเรื่องการลักลอบแรงงานเข้าประเทศ

ใช่ค่ะเมื่อวานเราก็อ่านข่าวที่กาญจนบุรี
วันนี้มาอ่านอีกที่สองจังหวัดอีกนะคะ